คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
คือเรื่องนี้ทีมข่าวของเราไปตรวจสอบให้
เพราะว่าตามภาพแล้วจะเห็นว่ามีผู้ชายไปดักทำร้ายผู้หญิงอยู่ที่หน้าโรงงาน
และผู้ชายที่ไปดักทำร้ายพาพวกมาด้วยนะคะ
ผู้ชายที่ใส่เสื้อสีแดงคนนี้ค่ะ

ต้นนะคะตามข้อมูลก็คือเป็นลูกนายกอบตแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรี ครับ

ใช่ค่ะเดี๋ยวลองดูนะคะนี่มาแล้วค่ะ

นี่นะคะ เหมือนกับเขาเขาดึงพยายามจะดึงคนนี้ไป
ใช่ค่ะพยายามจะกอดคอดึงคนนี้เอาไว้
นี่นะคะแล้วคุณผู้ชมค่ะลูกนายกอบตคนนี้เนี่ยนะ
ตามข้อมูลก็คือเคยก่อเรื่องมาแล้วด้วย

ใช่ค่ะเคยบังคับผู้หญิงท้องกราบเท้ามาแล้วด้วย
คือเหมือนกับว่า พาผู้ชายคนนั้นเนี่ยล็อกคอแล้วดึงเข้าไปข้างนอก
แล้วพอผู้หญิงนี่พนักงานหญิงค่ะเดินออกมา
ทั้งตบทั้งต่อยเขา ทั้งตบทั้งต่อยเขารอปภมาห้ามไงมาช่วย
กลายเป็นว่าโอ้โหเอาพวกไปยิ่งรุมทำร้ายเขาใหญ่

โอ้โหพวกอีกห้าคนไปรุมเลยทีนี้

นางยุภารัฐจุมพลอายุ๓๘

ใบหน้าก็มีแผลปูดบวมที่คิ้ว

คนที่เคยมีคลิปให้ผู้หญิงท้องกราบเท้า

วันนี้มันมากับพวกห้าคนมาดักทำร้าย
เอาปืนดักตบผู้หญิงที่หน้าโรงงาน
ตอนเลิกงานเวลาประมาณสี่โมงสี่สิบนาทีค่ะ ครับ
และนี่คือภาพบาดแผลของเธอนะคะ
เราตรวจสอบเรื่องนี้ให้คุณผู้ชมค่ะ
ทีมข่าวของเราติดต่อไปที่นางยุภารัฐ
คนเจ็บแล้วก็คนโพสต์นะคะ
เธอบอกว่าเหตุการณ์ตามคลิปคลิปนี้
มันเกิดขึ้น สิบเอ็ด พฤษภาคม
ผู้ชายที่มาทำร้ายเธอคือลูกชายของนายกอบต.
มีปัญหาส่วนตัวกับเธอมานานแล้ว
แต่ไม่คิดว่าลูกนายกอบตพาพวกมาห้าคน
ผู้ชายล้วนมาดักที่หน้าโรงงาน
แล้วก็ทำร้าย เธอ ซึ่งเธอเป็นผู้ หญิง เลิก เลิกงาน
คนที่โรงงานเป็นร้อย
เธอบอกเคราะห์ดีที่รอปภและคนในโรงงาน
ที่อยู่แถวนั้นมาช่วยเอาไว้
เธอบอกว่าลูกนายกอบตคนก่อเหตุเนี่ยนะ
ขับรถติดไซเรนเหมือนรถของทางราชการเลยนะ
ขับรถมาเพื่อที่จะมาดักเธอแล้วก็ทำร้ายเธอค่ะ
รถคันนี้ค่ะเธอบอกว่าเนี่ย
คือรถของลูกนายกอบตที่ไปก่อเหตุทำร้ายเธอ

ทำเสมือนรถตำรวจเลยดูสิ
แล้วไปเนี่ยดักทำร้ายเธอที่โรงงาน
และเธอบอกว่าผู้ชายคนนี้คือคนเดียวกัน
กับที่เคยมีข่าวบังคับคนท้องกราบเท้าจริงคนเดียวกันเลย

เธอเลยบอกว่าอยากให้ตำรวจดำเนินการ

อันนี้คือคลิปเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนนี้บังคับ

เคยเป็นข่าวดังนะท่านยังจำได้ ใช่ดูคลิป

ต่อยเลยนะ อืมคือเอาปืนตบหน้าด้วยเธอบอกนะคะ
คือเช้าวันนี้ตัวคุณยุภารัฐเนี่ยเอาภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ที่อยู่ในโรงงานที่เราให้คุณผู้ชมดูไปนะคะ
พร้อมทั้งใบรับรองแพทย์ไปให้ตำรวจสพศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี
เพื่อใช้เป็นหลักฐานในการดำเนินคดีกับคนที่ก่อเหตุนะคะ ดังนั้นถามว่าที่เธอบอกว่าเธอมีเรื่องก่อนหน้านี้
มีเรื่องกันมานานแล้วมันมีเรื่องอะไรกัน
ทำไมถึงมาดักทำร้ายเธอแบบนี้เธอบอกว่าประเด็นมันเป็นแบบนี้
อาจจะไม่พอใจที่เธอไปขัดขวางเรื่องความรัก ครับ
ระหว่างคนก่อเหตุกับน้องสาวเธอเอง อืม
เธอบอกว่าก็ต่างคนต่างมีครอบครัวอยู่แล้วเธอก็เลยเตือนว่าหยุดเถอะหยุดพฤติกรรมแบบนี้
ว่านี่แหละค่ะคือสาเหตุที่ทำให้ฝ่ายผู้ชายไม่พอใจ
ยกพวกมามาดักทำร้ายเธอตามคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ไม่เคยค่ะ ค่ะ เขาจะเป็นแบบว่าพวกนักเลงเฟซบุ๊ก โพสต์โซเชียลแบบด่าคนโน้นด่าคนนี้
พอเจอแบบว่าเขาสวนกลับอย่างนี้ก็เหมือนไม่พอใจออกลูกนักเลง

พอดีเขาคบหากับน้องสาวค่ะในทางที่ผิดศีลธรรม
แล้วเขาก็ไม่พอใจที่เราไม่เห็นด้วย
น้องสาวนี่คือมี มีแฟนอยู่แล้ว

ทีนี้ค่ะจากคลิปภาพในกล้องวงจรปิดที่บอกคุณผู้ชมไป
ว่ามีรอปภที่โรงงานเข้ามาช่วยนะคะ
นายรัตนเดชเกรดนอกอายุสามสิบเอ็ดค่ะ
เป็นรอปภที่อยู่ในคลิปมากระโดดขวาง

ทีมข่าวของเราไปคุยด้วยนะคะนี่เห็นไหมรอปภไปช่วย ครับ
คือรอปภคนนี้ก็บอกว่าตอนเกิดเรื่องเขาก็กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่นะคะ
ก็ดูคนเข้าคนออกสังเกตเห็นกลุ่มผู้ชายสี่ห้าคนยืนอยู่หน้าโรงงาน
แล้วก็มีหนึ่งคนที่เดินไปล็อกคอแฟนของผู้เสียหายออกไปด้านนอกอืม
ดังนั้นต้นคลิปที่เห็นว่าผู้ก่อเหตุเสื้อแดงล็อกคอผู้ชายคนหนึ่งเดินออกไปอะ ครับ
คือแฟนของผู้เสียหาย นี่นะคะ แล้วมีผู้ชายสี่คนคอยยืนกันตัวเอาไว้ด้วยนะ อ๋อ อืม
ทีนี้ค่ะมันก็เกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างที่เห็นในคลิป
รอปภบอกว่าเขาก็ต้องช่วยอะค่ะเพราะว่าเห็นเลยว่าโอ้โห
กลุ่มผู้ชายกลุ่มนี้มันมีปืนด้วยไงมีคนพกปืนด้วยไงคะ
เขาก็ตบผู้หญิงประมาณสองถึงสามครั้งผมก็เห็นผมก็ตัดสินใจวิ่งใส่เลย
ก็กลัวอยู่แต่ก็ต้องช่วยเหลือเขาครับ
ปกป้องพนักงานอย่างเต็มที่อะพี่ พอดี
เขาควักอาวุธปืนออกมาผมก็เลยถอยวิ่งออกไป
แต่พฤติกรรมอย่างนี้มันไม่ใช่ลูกผู้ชายเลยนะฮะ เพราะว่าคุณคุณกันตัวแฟนเขา นะคะ
ซึ่งถ้าแฟนเขาอยู่ด้วยเขาก็ต้องปกป้องแฟนเขาใช่คุณเอาพวกมากันตัวแฟนเขาไปแล้วก็คุณก็
ยังไงคือจะตัวต่อตัวกับผู้หญิงอย่างนี้เหรอ นั่นน่ะสิคะจนรอปภต้องกระโดดถีบนะ
พอกระโดดถีบเพื่อช่วยนะคะ ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราเนี่ยพยายามจะติดต่อไป ที่ผู้ก่อเหตุ
บอกว่าเป็นลูกนายกอบตที่ปราจีนบุรีอะค่ะครับทีมเราเจอตัวนะคะติดต่อไปด้วยนะคะ
ขอคุยด้วยเขาบอกว่าเขาขอไม่ให้ข้อมูลอะไรขอให้มันเป็นเรื่องของกฎหมาย
แต่เขาทิ้งท้ายเอาไว้แบบนี้ผู้ก่อเหตุนะเขาทิ้งท้ายเอาไว้ว่า
ถ้าไม่มาลุกรานก่อนก็คงไม่เกิดปัญหาแบบนี้ขึ้น
ไม่มีใครอยากจะไปทำผู้หญิงแต่ที่ทำลงไปเพราะอดทนอดกลั้นมาเป็นเวลาหลายเดือนแล้ว
เขาอ้างแบบนี้ แต่คุณก็เคยบังคับผู้หญิงท้องให้กราบคุณมาแล้ว
นั่นน่ะสิคะแล้วคุณก็เป็นผู้ชายยกพวกไปดักทำร้ายผู้หญิง
มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องอยู่แล้วนะคะ
ทนมานานแล้วคุณก็ต้องทนอีกคุณจะไปทนใครไม่ไหวแล้วคุณจะยกพวกไปทำร้ายเขาอย่างนี้ได้ยังไง
ทีนี้ค่ะอย่างที่ผู้เสียหายบอกบอกว่าคาดว่าสาเหตุก็คือ
ตัวผู้เสียหายเนี่ยไปกีดกันความรักระหว่างผู้ก่อเหตุกับน้องสาวเธอ
ซึ่งต่างฝ่ายต่างมีครอบครัวอยู่แล้วเธอก็เลยไปเตือนว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำ
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับน้องสาวผู้เสียหายครับที่บอกว่าเป็นแฟนกับผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
เขาก็เปิดใจกับทีมข่าวของเรานะเขาบอกว่าคือปัจจุบันนี้
คบหาดูใจกับผู้ก่อเหตุประมาณสัก สามสี่ เดือน
ครับ คือเธอเลิกกับอดีตแฟนคนก่อนหน้านี้ไปแล้ว เธอไม่รู้ว่าพี่สาวเธออะที่ถูกทำร้ายอะค่ะ
โพสต์หลายครั้งมันก็เลยเกิดเรื่องเธอบอกแบบนี้นะคะ
ก็เลยถามว่าอ้าวพอเธอรู้ว่าคนที่เธอคบอยู่เนี่ยไปทำร้ายพี่สาวอะ
ครับ เธอรู้ไหมเนี่ยว่าพี่สาวโดนแบบผู้ชายที่คบอยู่เนี่ย
ไปทำร้ายอย่างคลิปภาพเนี่ยค่ะเธอบอกว่าเธอไม่รู้เรื่อง
แต่เธอคิดว่าแฟนหนุ่มของเธอก็คงทนมานานแล้ว เธอบอกแบบนี้
ผู้ชายคนนี้เขาจะไม่มีสิทธิ์โกรธผู้หญิงคนนี้เลยเหรอในเมื่อเขาถูกโดนด่ามาตลอด
ตลอดระยะเวลาสองสามเดือนสามเดือนที่ผ่านมานี่คือไม่ใช่เขาทนแล้วเหรอ
คนเราความอดทนมันมีขีดจำกัดค่ะหนูบอกไว้เลยว่าเขาจะไม่มีสิทธิ์กดเพียงเพราะว่า
เขาเป็นลูกนักการเมืองเหรอลูกนักการเมืองไม่มีสิทธิ์โกรธใครเหรอ
ไม่มีสิทธิ์ที่จะเสียใจได้หรอกกับการที่คนอื่นมาด่ามาว่าคนเรามันมีอารมณ์ทุกคนพี่ อ๋อ
ความอดทนของคนเรามันมีขีดจำกัด ถ้าหนูห้ามได้หนูก็จะห้ามอืม
แต่ถามว่าที่ผ่านมาหนูก็ห้ามแล้วแต่คือวันที่เกิดเรื่องหนูไม่รู้เรื่องเลยจริง
ว่าเขาจะมาทำร้ายกันหรือว่าอะไรเพราะถ้าหนูรู้หนูก็ไม่ให้ทำอยู่แล้วเพราะนี่ก็คือพี่สาวหนูอืม
เรื่องอะมันเป็นเรื่องของคนสองคนเรื่องในครอบครัวหนูเรื่องส่วนตัวหนูอย่างเงี้ย
พี่สาวหนูรักหนูหวังดีต่อหนูต้องเตือนหนูผ่านหนูไม่ใช่เอาหนูไปประจานในโซเชียล
อันนี้คือหวังดีแบบไหนหนูก็งงเหมือนกันแต่ว่าอันนี้หนูไม่ถือสาเพราะว่ายังไงก็พี่น้องไง
คือถ้าเธอถามว่าคนเราจะไม่มีสิทธิโกรธเลยเหรอมีสิทธิโกรธฮะ
โกรธได้แต่คุณไปทำร้ายร่างกายเขาแบบนี้ไม่ได้ คือตัวในบอยจะโกรธหรือว่าตัวของผู้หญิงท่านนี้แฟนของนายบอยจะโกรธ
อันนี้มีสิทธิ์โกรธหมดเลยแต่เพราะเราเป็นคนใช่ ไหม มนุษย์หรือว่าคนเนี่ยความอดทนเนี่ยเขาถึงบอกว่า มันมีขีดจำกัดที่สามารถควบคุมอารมณ์และความอดทนของตัวเองได้ ค่ะใช่ ค่ะ
เพราะเราเป็นคนเราก็ต้องมีสติไงคะต้องควบคุมอารมณ์โกรธตัวเองให้ได้
ถ้าคุณบอกเขาด่าเราขนาดนี้เขาว่าเราขนาดนี้เราจะไม่มีสิทธิโกรธเหรอ
โกรธได้แต่เราจะไปลงโทษเขาอย่างนี้ไม่ได้
ถ้าบอกเขาประจานคุณเขาว่าคุณจะทางไหน ถ้าคุณอยากเอาเรื่องคุณก็ต้องไปแจ้งความ
ใช่ไหมตามระบบของกฎหมายในการที่จะเอาผิดซึ่งกันและกันเนี่ย

ทุกคนเคยโกรธหมดล่ะค่ะแต่ก็ต้องอดทนแล้วก็มีสติแล้วก็ระงับอารมณ์ของตัวเองให้ได้
เพราะถ้าโกรธแล้วไปทำร้ายร่างกายคนอื่นแบบนี้ก็ต้องถูกดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ
ได้นำตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางมาดำเนินคดีนะคะ

ตั้งข้อหาเรื่องของการครอบครองอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
ข้อหาเรื่องของการพาอาวุธปืนไปโดยไม่ได้รับอนุญาต
และเรื่องของการทำร้ายร่างกายเนี่ยค่ะ
ทางตำรวจบอกว่าเดี๋ยวรอสอบปากคำทั้งสองฝ่ายด้วยนะคะ

แล้วก็จะแจ้งข้อหาในเรื่องของการทำร้ายร่างกาย

พอโมโหอย่างนี้ไม่ได้นะครับท่านผู้ชม